โรงเรียนดีกว่าแต่ว่าไม่ได้พาไปดูนักเรียน
พาไปดูคุณครูสาวสวยที่โรงเรียน
เขามาแก้บนแต่แก้บนกันด้วยเรื่องอะไรล่ะคะคุณครู มาลำแก้บนค่ะเนื่องจากเคยบนไว้ว่าถ้าเราได้ครูผู้ชายเป็นครูคณิ
ค่ะเราก็จะรำแก้บนรอบโบสถ์ เก้ารอบค่ะ ยินดีด้วยจริงๆค่ะ คุณรู้หรือยังว่าสาเหตุที่คุณครูมาแก้บนกันคือ ค่ะ คือก็ยังฟังไม่ค่อยชัดเขาทำกันเพื่ออะไรครับน้องใบ
เพราะว่าเขาสมหวังที่ได้คุณครูผู้ชายเข้ามาอยู่ในโรงเรียนค่ะ เป็นคนแรก เป็นคนแรก
คือจะบอกนะว่าโรงเรียนนี้มีแต่ครูผู้หญิง ใช่เขาก็เลยต้องแก้บนกันชุดใหญ่แบบนี้ไง
ผอดีกว่าผู้มนวยการโรงเรียนวัดห้วยเสือ
อยู่ที่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
แล้วก็คณะครูที่เป็นผู้หญิงเขาเปิดเพลง
แล้วก็เต้นแล้วก็รำกันรอบโบสถ์ทั้งหมด

เต้นกันรำกันจนลำโพงแบตหมดกันไปเลยคุณ
แก้บนเพราะว่าสมหวังได้ครูคณิตศาสตร์เป็นผู้ชาย
นี่เอามาช่วยงานในโรงเรียน
เพราะโรงเรียนมีแต่ครูผู้หญิง
บางสิ่งบางอย่างบางงานเนี่ย
อาจจะต้องใช้แรงของผู้ชายช่วย

แล้วก็มีคนเข้ามากดไลค์กดแชร์กันเยอะมาก
เรื่องของเรื่องก็คือมีอยู่ว่าอย่างนี้

ทำเรื่องขออัตรากำลังครูคณิตศาสตร์
ซึ่งครูปฐมวัยส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงอยู่แล้ว

ก็เลยมีการบนบานสารกล่าวหลวงพ่อตุ้ม
อดีตเจ้าอาวาสวัดห้วยเสือบอกว่า
ขอให้ได้ครูคณิตศาสตร์ที่เป็นผู้ชายแล้วกันนะ

ผู้อำนวยการแล้วก็ครูผู้หญิงเนี่ย
จะไปเต้นไปรำรอบโบสถ์เนี่ย
รอบเลยจากนั้นไม่นานปรากฏว่า
ครูเจมส์บอลค่ะหรือว่าคุณครูวรพงศ์มะเจียวนะคะ
สอบบรรจุได้เป็นครูอัตราจ้างเอกคณิตศาสตร์

ผู้ หญิงทั้งหมดก็เลยต้องมาทำการแก้บนนี่แหละค่ะนี่คนนี้

คุณครูบอกว่าดีใจมากที่ได้มาบรรจุเป็นครูที่โรงเรียนนี้
ก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรที่ว่าเป็นผู้ชายคนแรก

เพราะว่าทางผู้อำนวยการเองรวมไปถึงเพื่อนครู
น่ารักทุกคนเลย
ก็อาจจะเป็นกำลัง สำคัญ ที่อาจจะต้องมา ช่วยงาน อื่นๆ ของโรงเรียน ก็จะ พยายามทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดครับ ขับรถได

อย่างที่บอกแหละว่าบางสิ่งบางอย่างของโรงเรียน
อาจจะต้องการแรงของผู้ชายบ้าง
ด้วยเพราะว่าผู้หญิงอย่างเดียวอาจจะสมมุติแบบเปลี่ยนหลอดไฟ

เออใช่ไหมอาจจะให้คุณครูผู้ชายช่วยหน่อย
ค่ะนี่แหละ อารมณ์เหมือนไปบนแล้วได้ลูกลูกชายอะ

ก็ดีใจสิแหมรอมานาน

ยินดีกันด้วยค่ะเพราะว่าคุณครูนี่แหละ
คือบุคคลที่จะปั้นกำลังสำคัญของชาติ
เพราะฉะนั้นคุณครูเขาก็ชื่นอกชื่นใจดีใจ